วันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่วัดใหญ่ท่าเสาจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
เพราะว่าเป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลพันตำรวจเอก
วชิรายาวไทยส่งหรือว่าผู้กำกับเบิ้ม
และทั้งวันก็มีการจัดเตรียมเมนเพื่อเตรียมสถานที่ชาปนกิจ
ในวันนี้คุณผู้ชมสิบเจ็ดกันยายน
ก็ตกแต่งด้วยดอกไม้ขาวแบบนี้อย่างที่เห็นหน้าจอเลยครับ
คุณแม่ของผู้กำกับเบิ้มก็คอยดูแลความเรียบร้อยอยู่ตลอดทั้งงานครับ
แล้วพระใบดีกาสมหมายสิริจันโทผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดใหญ่ท่าเสา
เผยว่า พ่อแม่ของผู้กำกับเบิ้มมาทำบุญที่วัดแห่งนี้บ่อย
แล้วพอมีความสูญเสียในครอบครัวนี้ ในครอบครัวยาวไทยสงฆ์เนี่ย
ทางวัดจึงช่วยกันจัดงานให้อย่างเต็มที่ครับ
ตั้งแต่ดอกไม้หน้าศพแล้วก็การตกแต่งเมน จะเน้นไปที่สีขาว
จะได้ดูสบายตาร่มรื่นร่มเย็นและก็สมเกียรติ
ขณะที่นายเถลิงศักดิ์เทียมสมบูรณ์คนนี้เป็นเพื่อนผู้กำกับเบิ้ม
ก็เล่าให้ฟังว่าเขาเองเนี่ยเป็นเพื่อนผู้กำกับเบิ้ม
ตั้งแต่สมัยเรียนอยู่อนุบาลอุตรดิษฐ์เลยนะ
ผู้กำกับเบิ้มเนี่ยโตมาในกลุ่มเพื่อนผู้ชาย
ก็เลยชอบเตะบอล และเป็นคนตั้งใจเรียนด้วย อืม ครับ
หลังเรียนจบมสามก็ได้สอบเตรียมทหารครับสอบ
ที่ผ่านมาตัวเขาเองกับผู้กำกับเบิ้มก็ยังติดต่อกันอยู่ตลอด
คุยกันในไลน์กลุ่มที่ชื่อว่าห้องน้ำชายอต
ห้องน้ำชอยอตน่าจะมาจากอนุบาลอุตรดิตถ์เดี๋ยวคุณผู้ชมฮะ
ก็เป็นกลุ่มเพื่อนนักเรียนสมัยประถมด้วย
จากนี้ก็อยากให้เพื่อนหลุดพ้นจากบ่วงกรรมและสู่ภพภูมิที่ดีครับ ความรู้สึกผมผมก็เสียใจนะ เสียใจแต่เราก็เคารพการตัดสินใจของเพื่อนแหละนาทีนั้นนะนะ ทางเดียวที่ทำได้คือผมสร้าง
อย่างเดียวส่งบุญให้เพื่อนอย่างเดียวแต่ยังไงมีทางเดียวแหละเราก็มันย้อนไปไม่ได้เราก็เสียใจก็ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะ สิ่งสุดท้ายอยากจะบอกอะไรกับพี่เบิ้ม ไม่ต้องห่วงทางนี้นะ
ทุกวันมันต้องได้บุญ
ตอนนี้มันก็ต้องเผชิญกับผลกรรม

ทุกทางมันมีทางนี้ทางเดียว
รักมันมากมันมีแต่สร้างบุญส่งให้แหละ
ส่วนเพื่อนอีกคนครับของผู้กำกับเบิ้มก็คือ

กลับมาอุตรดิตถ์ทีไรก็จะนัดเตะบอลนัดกินข้าวกับเพื่อน
คือเพื่อนกับเพื่อนเลยล่ะ เวลามาเจอกัน อืม
และความตั้งใจของผู้กำกับเบิ้มในวาระสุดท้ายคือการทำเสื้อบอล
โดยผู้กำกับเบิ้มก็จัดแจงทำเสื้อฟุตบอลทุกอย่าง
สีเสื้อรูปแบบเสื้อซึ่งเสื้อของผู้กำกับเบิ้ม
เพื่อนเนี่ยจะเอาเสื้อของผู้กำกับเบิ้มไปให้ครอบครัวของผู้กำกับเบิ้ม
เพราะว่าตัวท่านผู้อำกับเองท่านก็มีลูกชาย
เผื่อว่าอนาคตจะได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกความทรงจำถึงคุณพ่อครับ